ทุกผู้ชมครับไปที่อายุทยานะฮะเจ้าของบ้านเนี่ย
เขาขอร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนหน่อย บอกว่าซื้อบ้านมาหลังนึง ค่ะ
อยู่มาสี่ปีอยู่กำแพงหลังบ้านพังถล่มลงมาทั้งแถบเลยนะฮะ

นี่ฮะ ต่อหน้าต่อตากล้องเลยจริงคลืนลงไปเลยค่ะ
เที่ยงคืนครึ่งนะครับยี่สิบห้ากันยายน โอ้โหนี่ ไปทั้งแถบ
เห็นวิวทิวทัศน์เลยทีนี้ ไม่ได้อยากเห็นไงประเด็นอะ
นี่อันนี้ก็พังนะเห็นไหมค่ะโหแล้วข้างหลังนี่แบบโล่งโจ้งเลยนะ
อืม นี่เป็นกล้องวงจรปิดหลังบ้านนะกำแพงคอนกรีตนะฮะ
ยาวสิบห้าเมตรพังถล่มลงมา จนเปิดโล่งไม่มีอะไรกั้นเลย
เจ้าของบ้านก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย อยากให้โครงการเนี่ย ค่ะ
เร่งซ่อมแซมให้ โดยด่วนที่สุด นี่เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
แถวจุดที่จะมุ่งหน้าอำเภอวังน้อย ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เจ้าของบ้านคือคุณนุษลานะฮะอายุสามสิบเอ็ดปี
วันนี้พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดที่กำแพงพังถล่ม
ซึ่งตอนนี้ช่างของหมู่บ้านเอาสังกษีมากั้นเป็นกำแพงชั่วคราวไว้ให้ก่อน
นี่สังกษีตรงนี้นะฮะ ค่ะ
คือคุณนุสลาเนี่ยบอกว่าพื้นดินรอบบ้านก็ซุดตัวลงด้วยนะครับ
ซุดลงไปประมาณแปดสิบเซนติเมตร จะเห็นเป็นร่องอย่างชัดเจน
กำแพงเล็กซึ่งกั้นระหว่างเพื่อนบ้านใกล้กัน
ก็พังถล่มจนเกิดช่องโหวเหมือนกันนี่กำแพงกั้นระหว่างเพื่อนบ้าน
นี่ดินซุด นี่นะฮะ เจ้าของบ้านบอกว่าตอนที่ซื้อบ้านเนี่ย
ซื้อแล้วก็เข้าอยู่ตั้งแต่เมื่อปีหกหนึ่งนะฮะก็อยู่กับสามีนะฮะ
จากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาพื้นดินรอบตัวบ้านมันซุดตัวลงก่อน
ก็เอาดินกับทรายเนี่ยมาถมรอบบ้านทั้งหมด ยี่สิบสี่กันยายนวันนั้นฝนตกหนักมาก
ท่อประปาใต้ดินก็แตกเสียหาย ไปแจ้งนิติหมู่บ้าน ให้ส่งช่างมาซ่อม
จนตีหนึ่งยี่สิบหกกันยายนมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนอนอยู่
เสียงกำแพงพังเนี่ยถล่มแบบดังสนั่นหวั่นไหว ทุกคนตอนนั้นตกใจกลัวมาก ค่ะ
ออกมาดูกันเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะทำยังไงกำแพงพังไปแล้ว
มีดินซุดค่ะค่อยซุดเป็นระยะเวลาแบบค่อยซุดมาก่อน
ใช่แล้วก็กำแพงเนี่ยก็คือจะค่อยๆเอียงออกอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็คือดินเนี่ยดินที่ที่มันเริ่มซุดนะครับมันเริ่มมานานหรือยัง
นานแล้วค่ะพี่ ประมาณกี่ ประมาณช่วงที่ฝนตกแบบบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณสักเดือนสองเดือนคือค่อยซุดก่อนแต่คือว่ายังยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
คือค่อยซุดลงไปช่วงสองสามเดือนเนี่ยซุดถึงขนาดนี้เลยครับ
ไม่ค่ะ อันนี้แค่ระยะเวลาแค่ประมาณสามวันค่ะพี่ ใช่ สามวัน
นี่ซื้อปีหกหนึ่งนะ ตอนนี้หกห้านะครับ
ทางเจ้าของบ้านอยากให้ทางโครงการเข้ามาแก้ไขให้โดยเร็วที่สุดนะครับ
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว แล้วที่เป็นห่วงสำคัญก็คือเรื่องของดินซุดเนี่ยนะฮะ
คือตอนนี้กำแพงมันพังลงไปเพราะดินซุด แล้วถ้าเกิดว่ามันซุดลงไปเรื่อยๆเนี่ย